ไปต่อเมนูหวานแต่เมนูหวานที่ว่าไม่ใช่ของหวาน
เป็นเมนูหวานมันคือปลาทูหวานค่ะ
เฮ้ยเคยเจอแต่ปลาทูเค็ม อันนี้ปลาทูหวาน
แล้วเขาบอกเขาการันตีความอร่อยเพราะว่าขายทางออนไลน์
แล้วก็ส่งขายทั่วประเทศเลยไปเลยหน้าตาน่าทานเหมือนกันเนาะ
ปลาทูหวานนี้เป็นปลาทูหวานสูตรสมุนไพรดั้งเดิมนะคะ
พามาลองกันที่จังหวัดสุราธานีจ้ะ
เมนูนี้เป็นฝีมือของคุณนันทนาเชื่อมทอง
ต้องบอกว่าปลาทูหวานสมุนไพรสูตรดั้งเดิมของคุณนันทนานะ
โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เลยคุณเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าของเขาอร่อยรสชาติเข้มข้นหอมเครื่องสมุนไพรนึ่งนานกว่าสามสิบหกชั่วโมง

ใช่จริงคุณแล้วยอดสั่งทำเนี่ยโอ้โหเยอะมากออเดอร์เขาเยอะไม่ขาดสายเลยนะคะ
สร้างรายได้ได้อย่างงามเลยในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้ไม่ธรรมดาจริงนะ
คุณนันทนาเขาบอกอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เขาเปิดร้านหมูกระทะ
ค่ะโอ้โหโดนเหมือนร้านชาบูของคุณเลยแต่โควิดเนี่ยก็ทำให้ร้านต้องปิดตัวลงไป
ก็เลยต้องหาวิธีสร้างรายได้ให้กับตัวเองเขาก็มีของดีติดตัว
ก็คือมีสูตรการทำอาหารแบบดั้งเดิมที่สืบทอดมาจากคุณแม่
เมนูที่ทำก็คือเมนูปลาทูหวานสมุนไพรแบบนี้ก็ใช้ปลาทูตัวไซส์ประมาณนี้คุณดู
สูตรของเขาจะเอาปลาทูมาจากอำเภอท่าฉางซึ่งต้องเป็นปลาทูวัยรุ่น หนุ่มสาว
เท่านั้นเพราะอะไรเนื้อจะแน่นแล้วก็มั่น ทำให้อร่อยกว่าปลาทูในพื้นที่อื่นๆเขาว่าแบบนี้
เขาบอกว่าเขาจะเติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกเล็กน้อย
แล้วก็ขึ้นไฟด้วยเตาถ่านอย่างที่คุณบอกใส่กระมัง

หกชั่วโมง การใช้เตาถ่านมันจะประหยัดแก๊สด้วย ข้ามวัน
เพราะเขาต้องจุดทิ้งไว้ แล้วหลังจากนั้นบรรจุกล่องส่งขายค่ะ
คือตอนนี้เขาบอกเขาเพิ่งเริ่มได้ประมาณสามสัปดาห์แต่อย่างที่บอกว่าออเดอร์เยอะจริง
ส่งไปแทบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วอะสำหรับใครอยากจะไปลองชิมเมนูปลาทูหวานสูตรสมุนไพรดั้งเดิม
ฝีมือคุณนันทนาไปสอบถามได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้นี่เลย
เอามาทำอะไรรู้ไหม ยำ เอามาแบบหั่นเนี่ยหอมหั่นพริกนะ ยำ
บีบมะนาวนะ ทานกับข้าวต้มทานกับข้าวสวยอุ้ย น่าอร่อย
เข้าไปหรือโทรไปเลยคุณแม่กำลังโทรแล้วเนี่ย
กดแล้วค่ะกดแล้ว มาเลยค่ะ สั่งมาเผื่อด้วยแล้วกันนะคะ
เพราะเขาส่งทั่วประเทศไง ใช่แล้วเขาแพ็คอย่างดีเรียบร้อยค่ะ
สะอาดสะอ้านนะน่ารับประทาน สั่งแล้ว นี่เขาสั่งแล้วสั่งแล้ว
จ่ายใครจ่าย สั่งให้ผัวสั่งให้ผัวซื้อดิ ไลน์หาคุณสามีแล้วน่ะ
ไปยุ่งกับบ้านเขาอีกแล้วเข้าบ้านเขาตลอดเลย